ต่อกันที่ศึกยอดมวยไทยรัฐเมื่อวานนี้นะครับ
ไฮไลท์อยู่ที่คู่รองซึ่งเชอรี่ดวงใจพ่อล้างตาสำเร็จนะครับ
เอาชนะแสนธนงต่อศิลาชัยนักชกเจ้าของฉายา
ไฮไลท์สัปดาห์นี้อยู่ที่คู่รองพิกัด หนึ่งร้อยหกถึงหนึ่งร้อยแปด ปอนด์นะครับ
มวยเตะต่อยหนักเจอกับสายช้างถีบนะครับ
เชอรี่ดวงใจพ่อมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง
คู่นี้มุมแดงเคยชนะน็อกมาที่เวทีราชดำเนินนะครับ
ซึ่งตลอดการชกผ่านไปสองยกยังสงวนท่าทีทั้งคู่
ขึ้นยกสามแสนธนงเดินเตะ ขาต่อยหมัดอัดหนักนะครับ
ด้านเชอรี่ที่ เป็นฝ่ายรับแต่ก็ยังไม่ระคายนะครับกัดฟันสู้
จากนั้นเชอรี่อาศัยความยาวใหญ่เอาชนะคะแนนแสนธนงล้างตาได้สำเร็จครับ
ส่วนคู่เอกพิกัด หนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยสิบ ปอนด์นะครับ
กิ่งซางเล็กต่อหลักสองมวยเด็กอายุแค่สิบห้าแต่ค่าตัวแสนสอง
ขึ้นป้ายคนแรกในประวัติศาสตร์พบกับเดชฤทธิ์ปเตลกุล
ซึ่งเป็นมวยแข็งแกร่งปล้ำตีรุนแรง
คู่นี้เริ่มยกหนึ่งและยกสองกิ่งซางเล็กได้ทีเด็ดวางแข้งซ้าย

ขึ้นยกสามเดชฤทธิ์อาศัยความเก่าปล้ำตีเข่าเล่นเอากิ่งซางเล็กช็อตไปดื้อๆนะครับ
จากนั้นเข้าสู่ยกสี่และยกห้าเดชฤทธิ์เริ่มเดินเข้าหาแต่กิ่งซางเล็กตั้งหลักได้นะครับ
ปล่อยหมัดกับวางแข้งซ้ายและการสนุก
ครบ ห้า ยกกรรมการรวมคะแนนชูมือให้กิ่งซางเล็กเอาชนะไปแบบสุดมัน

เพชรเมืองย่าชห้าพยักษ์แพ้คะแนนยอดขุนพลวยืนยง
และคู่ที่สองยอดฟ้าสมหวังไก่ย่างเสมอกับเมืองชนเล็กพอสวนทองครับ